กลับมาติดตามเหตุการณ์ในโลกโซเชียลกันนะครับ
มีโลกโซเชียลเขาแชร์กันสำหรับคลิปนี้
แล้วก็มีคำถามสงสัยว่าผู้ชายที่ใส่ชุดสีแดงในคลิปเนี่ย

แล้วก็เขาสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้คนแถวนั้นงงไปตามกัน
ไปดูกันก่อนว่าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ใครไม่โบกให้ไปอะ ต้องรอ ตายตาย ออกไปออกไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แหละครับเหตุการณ์งงๆที่เกิดขึ้นกลางท้องถนนนะฮะ

โลกโซเชียลเขาเอาคลิปมา แชร์กันอยู่นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดงเกงสีแดงเนี่ย
เมื่อกี้ไปมุดอยู่ใต้ท้องรถบรรทุก

ที่เป็นชาวบ้านจอดรถจักรยานยนต์ดูเหตุการณ์อยู่
และเธอเองก็โดนตบศีรษะเขาให้
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ดึงหมวกกันน็อกจากเธอออกจากศีรษะของเธอนะฮะ
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่ก็งงอยู่ด้วย
รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยพระธาตุผาแดงที่จังหวัดตาก
ที่ยืนดูลาดลาวอยู่แต่ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
เจ้าของคลิปซึ่งน่าจะอยู่ในรถยนต์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็ถ่ายเหตุการณ์ไว้ตลอดเห็นไหม

เขาก็จะวิ่งไปหารถบรรทุก
ถ้ารถบรรทุกคันไหนจอดเขาจะมุดไปอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกสัก
พักหนึ่งเขาก็ไปอาละวาดกับไทยมุงที่มายืนดู แล้วก็อาละวาดกับรถคันอื่น ๆจนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรคุณดู หลังจากนั้นผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเข้ามาใกล้ๆรถของคันที่ถ่ายคลิปไว้ได้ แอบถ่ายเอา
คนในรถนะก็กลัวถอยหลังหนีดีกว่า
กลัวผู้ชายเขาจะทุบรถเขาให้นะครับ
เหตุการณ์นี้เห็นว่าผู้ชายเสื้อแดงคนนี้
ถูกรถสำล้อพ่วงเฉียวชน
ก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาช่วยมาดูซิว่าบาดเจ็บหรือเปล่า

เข้าไปใต้ท้องรถบรรทุกแล้วออกมาอลวาดแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าไปเมายาตัวไหนมา
หรือว่าไปเสพยาเสพติดมาหรือเปล่านะครับ